ว่าพื้นที่คุณผู้ชมนั้นเจอไหมกับปัญหาลักษณะแบบนี้
สลากที่มีการปลอมแปลงหรือราคาสลากมีการปรับเพิ่มขึ้น
เกินไหมแปดสิบบาทเนี่ยเพราะว่าเคยมีการกำชับกำราบปราบปรามกันไป
แล้วก่อนหน้านี้อย่างจริงจังแลกเปลี่ยนกันได้ครับ

เมื่อสักครู่นี้อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในรายการ

ท่านผอสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับ

ก็เปิดเผยแนวทางวิธีการตรวจสอบ
ก็คือเครื่องที่จะตรวจสอบด้วยเรืองแสง
เราสามารถดูได้ด้วยตาเปล่า

นั่นก็คือการทดสอบด้วยการหยดน้ำลงไป
คือถ้าเกิดว่าเราไปดูนะครับคุณผู้ชม
เราก็จะพบว่า ถ้าหากว่าดูจากตาเปล่าเนี่ย
หยดน้ำลูบน้ำลงไปถ้าเป็นสลากจริง

หมึกไม่จางไม่เลอะไม่ยุ่ย

แต่ถ้าหากว่าซึมเลอะเปลือเปื้อนยุ่ยนี่คือปลอม
แล้วก็สีกระดาษเนื้อกระดาษของปลอม

ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูไม่ทันเดี๋ยวรอไปดูย้อนหลังก็ได้

ว่าสลากของจริงกับของปลอมเนี่ย
สีกระดาษเนื้อกระดาษที่ดูด้วยตาเปล่าเบื้องต้น

แล้วก็สีขาวหนากว่าสลากจริง
นอกจากนี้วิธีการตรวจสอบแบบอื่นครับ
ยกขึ้นมายกสลากขึ้นมาดูลายน้ำก็ได้
ดูลายน้ำรูปนกวายุพัก
หรือดูหมายเลขบาร์โค้ดบนสลาก
ถ้าเป็นสลากจริงหมายเลขแต่ละฉบับไม่ซ้ำกันนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมมีสลากอยู่รอจะตรวจรางวัล

ค่อยๆไล่กันไปตามหน้าจอณขณะนี้ก็ได้
ดูด้วยตาจับด้วยมือสังเกตสี

ดูว่ามันเลอะมันเปลือมันเปื้อนมันยุ่ยหรือเปล่า

ถ้าหากว่ายังไม่มั่นใจอีก

ก็จากที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ถามตรงๆนะครับ

ก็จะเห็นชัดเจนจะเห็นเส้นเส้นพาดผ่านบนของจริง
คุณผู้ชม ด้านซ้ายมือของจอ
ที่เห็นตัวเลขสีส้มเด่นชัดขึ้นมา
แล้วจะมีรอยเส้นเรืองแสงขีดขีดขีดขีดขีดขีดขีด
นั่นคือเส้นไหมเรืองแสงเป็นของจริง
แล้วตัวเลขสลากที่ปรากฏ
ส้มสว่างชัดเจนกว่าด้านขวาซึ่งเป็นของปลอม
คือด้านขวาถามว่ามีสีส้มไหมมี
แต่สว่างเท่ากับฝั่งซ้ายซึ่งเป็นของจริงไหมไม่ใช่
มีไหมเรืองแสงพาดผ่านไหมของปลอมไม่มีนะครับ
ดูชัดๆบนหน้าจอณขณะนี้
นี่คือวิธีการตรวจสอบด้วยเครื่องแบ็คไลท์
เดี๋ยวไปฟังคำชี้แจงวิธีการ
คำแนะนำเพิ่มเติมจากผอสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
กันชัดๆอีกครั้งครับ
รูปแบบการปลอมแปลงเนี่ยมีอยู่สองแบบนะครับ
ก็คือสลากที่เราพบเนี่ยสลากคือคือการสลากแก้ตัวเลขนะครับ

อันนี้สังเกตง่ายนะครับ เพราะว่าจะเป็นการเอาตัวเลขมาติด
ตัวเลขมาติดเปลี่ยนนะครับแล้วมาขึ้นเงินรางวัลก็
ก็ถูกตรวจจับไปได้ทุกลายนะครับ
สลากที่ปลอมขึ้นทั้งฉบับเนี่ยหายไปประมาณ สามสี่ ปีแล้ว
ทางเจ้าที่ตำรวจกองปราบเนี่ยก็สืบกันจนพบแหล่งผลิต
แล้วก็จับยึดเครื่องพิมพ์ได้
ขณะนี้ผู้ต้องหาก็ยังอยู่ในยังยังถูกลงทันอยู่ที่อยู่ถูกจำคุกอยู่
เมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพปรากฏหน้าจอนะครับ
ที่จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นตัวอย่างว่าแบบนี้
ว่านี่คือปลอมต้องดูให้ดี
และบอกต่อเลยนะครับถ้าใครก็ตามที่มีสลากปลอมอยู่
หรือทำสลากปลอมระวังนะครับคุณผู้ชมมีโทษมีความผิด
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีสลากปลอมอยู่ที่ตัวให้รีบแจ้งความเลยตอนนี้
เพราะถ้าหากว่าเผลอว่าพรุ่งนี้เนี่ยรางวัลประกาศตัวเลขออกมาแล้ว
ดันถูกรางวัลไม่ว่ารางวัลใดก็ตามนำมาขึ้นรางวัลไม่ได้นะครับ
ส่วนจะมีความผิดไหม เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย เราเคยรู้กันมาว่า
ถ้าสลากปลอมนำไปขึ้นรางวัลจะมีโทษมีความผิดตามกฎหมาย
แต่พอเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เพราะบางทีแล้ว
เราเนี่ยซื้อมาโดยที่ไม่รู้มาก่อน ก็ซื้อมาด้วยเจตนาบริสุทธิ์
หวังจะมาลุ้นโชคเสี่ยงโชคแต่คนที่เขาปลอมมาเนี่ยต้นทางเนี่ยเราไม่รู้
ดังนั้นกองสลากบอกว่าถ้ามีแล้วนำไปขึ้นรางวัล
คือสลากปลอมนะครับผิดหรือไม่ผิดต้องพิจารณาที่เจตนา
นอกจากนี้สำนักงานสลากก็สั่งให้มีการตรวจทุกเขตทุกพื้นที่
โดยจะต้องไปสุ่มตรวจสลากด้วย
ต่อไปครับแนวทางในการที่จะแก้ไขป้องกันปัญหานี้ การปรับปรุงรูปแบบ
การพิมพ์สลากนั้นนะครับ สำนักงานสลากบอกว่าตอนนี้มีแนวคิดแล้ว
ที่จะเปลี่ยนจากฉบับคู่เป็นหนึ่งฉบับแล้วก็ออกสลากหนึ่งใบ
เหมือนกับสลากชุด ห้า ฉบับเดียว ก็เป็นไปตามความนิยมของผู้ซื้อนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคือแนวคิดจะได้หรือไม่ได้ต้องเสนอให้กับบอร์ดพิจารณาก่อนนะครับ